มาดูการเมืองท้องถิ่นเลือกตั้งผู้ว่ากอทมกันบ้างฮะ

พอฝนตกทีไรน้ำท่วมกรุงทุกที อยากให้ผู้สมัครผู้ว่าเนี่ยช่วยหน่อยดังนั้นไปส่องสนามเลือกตั้งผู้ว่ากันนะฮะใช่ค่ะ
คำถามสำหรับคนหลายคนชาวกรุงหลายคน
ที่อยากจะถามไปถึงผู้สมัครผู้ว่าบอกว่า
ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพฝนตกทีไรน้ำท่วมทุกที
รอการระบายไม่ทันการทุกที ผู้สมัครแต่ละคนจะว่ายังไง
หาเสียงที่ตลาดวังหลังนะครับ
สอบถามสาธุสุขดิบจากพ่อค้าแม่ค้า

ระหว่างเดินหาเสียงได้พบปัญหาท่อระบายน้ำ
บริเวณริมท่าน้ำอุดตันก็เลยแสดงความห่วงใย
ประกาศนโยบายเร่งด่วนจะจัดการปัญหาท่อระบายน้ำ

เสนอการแก้ปัญหาด้วยหลักวิศวกรรม
ซึ่งพื้นที่บริมน้ำเจ้าพญาจำเป็นต้องสร้างเขื่อนที่มีคุณภาพ

ชูนโยบายหลักกรุงเทพเปลี่ยนได้ด้วยหลักวิศวกรรม

ทางด้านของนายสกลทีพัทยากุลผู้รับสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากอทม
ลงพื้นที่หาเสียงพบชาวกรุงที่ตลาดวัดชัยฉิมพลี

พอลงพื้นที่ประชาชนร้องเรียนเรื่องท่อระบายน้ำ
ระบายน้ำกันไม่ทันแบบนี้ ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาเร่งด่วนนะฮะ ค่ะ
โดยนายสกลทีบอกว่าต้องเร่งทำเลยเพราะกำลังจะเข้าสู่หน้าฝน

แล้วก็ทำให้ทั่วถึงทั้งในกรุงเทพชั้นในและรอบนอก
โดยเวลานี้กรุงเทพมีท่อระบายน้ำรวมกันแล้ว

อันดับแรกต้องลอกกันก่อนฮะลอกท่ออย่างเร่งด่วน
แล้วก็ต้องลอกท่อสม่ำเสมอทุกสองปี
ต่อไปคือเปลี่ยนท่อระบายน้ำให้มีขนาดใหญ่ขึ้น
รวมถึงเข้าไปจัดการระบบระบายน้ำในหมู่บ้านเอกชนด้วย
และต้องกระจายงบกรทมลงไปพัฒนาพื้นที่ทุกตารางนิ้ว
เพื่อให้คนกรุงเทพได้รับการดูแลที่เท่าเทียมกันนะครับ